แต่ว่าของของพิธีกรน่าจะเป็นสองวันครั้งด้วย จริง เนาะ ใช่ค่ะ แต่ก็มีตรวจทุกวันถ้าคุณแม่พร้อมที่จะแบบให้เขาแยงคุณแม่ก็นั่งได้เลยที่แคน ทีนอืม ฉัน ตรวจทุกวัน อืม อือฮึ เออ อะไปดูที่ผู้ติดเชื้อสำหรับวันนี้กันนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วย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
ให้ฝ่ายแพทย์พิจารณาผ่อนคลายมาตรการ
สำหรับร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
ให้สามารถเปิดขายออนไลน์ได้นะคะ

ล่าสุดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็มีการพิจารณา

สำหรับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าแล้ว
หลังจากนี้จะมีการนำเสนอให้สบคพิจารณาอนุญาตต่อไป
เนื่องจากว่ารัฐบาลได้ทราบถึงความเดือดร้อน
ทั้งของผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนค่ะ
จากการเพิ่มความเข้มงวดมาตรการต่าง
ควบคุมการแพร่ระบาดโดยการผ่อนคลายในครั้งนี้เนี่ย
ต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่เข้มงวด
แล้วก็ต้องการความร่วมมือจากทั้งผู้ประกอบการ
ผู้ให้บริการรับส่งสินค้าแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ
ทั้งนี้แนวทางปฏิบัติเบื้องต้นที่จะผ่อนคลายให้กับร้านอาหาร
ห้างสรรพสินค้าก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับพนักงานทุกคนก็คือมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ไม่รวมกลุ่มแล้วก็ไม่รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
เดินทางมาทำงานแบบอยู่ในเส้นทางหรือว่าพื้นที่ที่กำหนด
ห้ามเปิดหน้าร้านกรณีมีอาการทางเดินหายใจ
เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องหยุดงานทันทีนะคะข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองคือห้างสรรพสินค้าจัดจุดรอรับอาหาร
โดยเน้นมาตรการเว้นระยะห่างค่ะ
ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยไม่รวมกลุ่มกัน
จุดรอเป็นสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกไม่พลุกพ่าน
หน้ากากจัดเจลล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็มีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะแล้วก็หมอชนะด้วยค่ะ
ข้อที่สาม ในส่วนของพนักงานรับส่งอาหารแบบออนไลน์กันบ้างนะคะ
อันนี้เขาเน้นย้ำมาตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เว้นระยะห่างพกเจลแอลกอฮอล์
กรณีที่มีอาการทางเดินหายใจเป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ

ขณะเดียวกันค่ะแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค
ผู้ช่วยโคศกสบคก็มีการกล่าวถึง
ความแออัดในเรื่องของการฉีดวัคซีนนี่แหละค่ะ
ที่ศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อ
บอกว่านอกจากคนในกรุงเทพที่มาฉีดแล้วเนี่ย
ก็ยังมีมาจากปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดที่มาฉีดด้วย
ก็เลยอยากจะฝากค่ะศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
เพราะเห็นว่าประชาชนจำนวนมากมาออกันเยอะ

อย่างที่บอกยอดหมื่นห้ากลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ยอด

ปัญหาคือวันนี้เอาเชื้อกลับบ้านไง

เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เริ่มรู้แล้วใช่ไหมล่ะ

เอายอดเอาโควิดกลับบ้านหรือเปล่า

วันนี้เห็นหลายคนก็ทำโครงการที่แบบว่า

เนื่องจากว่าวันนี้โรงพยาบาลที่กรุงเทพเต็มเกือบหมด

ก็จะมีการพากลับไปกลับบ้านอะกลับบ้านกลับบ้าน

เสื้อข้างในข้างในไม่มีเสื้อ

ทำไมคุณ พี่มดดำโป๊เหรอฮะ
ไม่ก็เห็นมันเป็นเสื้อเป็นหนังอะไร

มันก็ต้องใส่อย่างนี้บ้างแหละนึกออกปะล่ะ
จริงโชว์นะโชว์โชว์เนินเนอะ
คือถ้าไม่พูดจะไม่สังเกตนะ พูดปุ๊บตอนนี้คนดูกันใหญ่เลยอะ จริง อีผี ไม่ต้องพูดบ้างได้ไหม โชว์เนินเออก็ดูดิคุณโอ้โหคุณเนิน
โอ้โหคุณแม่ตรงนี้โป๊มากเลยมุมเนี้ย เซ็กซี่ไหม เซ็กซี่อย่างเงี้ย
เหมือนจะออกมาทางเต้าเลยอะ
สูตรนั้นเป็นเหมือนกับเป็นเพชรเพชรนะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นที่ภาควิจารณ์กันพอสมควรนะครับ
กรณีที่ตำรวจนะฮะที่ บุรีรัมย์นะฮะไปฉีดบูสเข็มสามแล้วนะครับ
ปรากฏเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางผู้การบุรีรัมย์เนี่ยท่านก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
คือพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์นะฮะท่านก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ท่านเปิดเผยถึงภาพของการฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับ
ของตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษบอกว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงนะฮะยอมรับเป็นเรื่องจริงนะครับ
แต่มีเหตุผลครับคือสืบเนื่องมาจากตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ได้ตั้งโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาครับชื่อว่า
คือโครงการนี้คุณผู้ชมครับก็จะให้ตำรวจทุกสภนะฮะที่บุรีรัมย์เนี่ย
สมัครใจเข้ามาเป็นอาสาแล้วก็ไปรับผู้ป่วยโควิด
ที่เป็นระดับสีเขียวนะฮะในพื้นที่สีแดง
ให้กลับไปรักษาตัวที่บุรีรำอืมเนี่ยนะฮะก็คือจะนำเอา
ของตำรวจเนี่ยนะครับไปรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่สีแดงว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลที่เป็นสีแดงสีแดงอยู่เนี่ยนะครับ
ซึ่งตำรวจนะฮะจะต้องมีการสมัครใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะตอนนี้เก้าสภแล้ว

กลุ่มละสิบเอ็ดนาย นะครับในนี้เนี่ยมีหัวหน้าชุดหนึ่งนายหน้าที่หลักอย่างที่บอกไปนะครับคือขับรถ ขนส่งผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะของตำรวจเนี่ยนะครับนำไปรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สีแดงกลับมานะครับแต่ต้องเป็นผู้ป่วยระดับสีเขียวเท่านั้นนะครับที่อาการไม่หนักแล้วก็นำมาที่รักษามารักษาตัวนะฮะที่บุรีรัมย์เพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยที่ไม่มีเตียงรักษาในพื้นที่สีแดง ตำรวจชุดนี้นะครับถือ
เป็นกลุ่มด่านหน้าเหมือนกันมีความเสี่ยงสูงเลยต้องมีการฉีดบูสต์เข็มที่สามเข้าไป อันนี้คือทางท่านผู้การท่านว่ามาแบบนี้นะฮะทั้งนี้นะครับวัคซีนที่นำมาฉีดให้กับตำรวจเนี่ยไม่ใช่วัคซีนที่จะไปเบียดบังเอาวัคซีนหลักมาฉีดแต่เป็นวัคซีนที่เหลือจากก้นขวด นะฮะก้นขวดเพราะว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยคือขวดหนึ่งเนี่ยเขาดึงได้ประมาณสักสิบ สิบ โดส ถึง สิบสอง แต่พอมันสิบสองแล้วปุ๊บมันเหลือเนี่ย ก็จะมีการไปดูดดูดเล็กๆมาแล้วก็ถึงสิบ สอง ใช่ค่ะ อืม
มาฉีดเขาว่าอย่างนั้นอืม อย่างวันนี้เราก็ต้องล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบอีกเพิ่มไปอีกสี่เดือนสี่สี่อาทิตย์นะฮะก็เท่ากับว่าหลังจากวันนี้เราก็ยังเคยเรียกว่าเคอร์ฟิวกันต่อ
จนอีกหนึ่งเดือนนั่นแหละอีกหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า
ล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ประกาศแล้วฮะตอนนี้
ว่าล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือน เนาะซึ่ง เหมือนเดิมทุกอย่างก็ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือหลังสามทุ่มถึงตีสี่
คือวันนี้ต้องล็อกดาวน์เต็มรูปแบบอีกสี่สัปดาห์อะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่ยังไม่ถือว่าเต็มรูปแบบนะ ยังอันนี้ยังถือไม่เต็มรูปแบบ ยังใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยต่อไปเนี่ยน่าจะมีการล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบ ก็คือยี่สิบ
ก็คือจะห้ามออกจากบ้านเลยเพราะตอนนี้คือเหมือนกับว่าเอาไม่อยู่
ตอนนี้เท่าที่ผ่านมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ยคือ
บริษัทเอกชนเนี่ยไม่สามารถที่จะไป ไปไปสั่งเขาได้ไม่คือทางภาครัฐไม่สามารถไปสั่งเขาได้ ไปบริษัทได้เลย
ก็คือเป็นการประกาศงดขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงแต่ว่าในมุมของทางภาครัฐเองเนี่ยมีการประกาศนะครับ
คือแล้วยังไม่ดีขึ้นก็ยังมีการคนที่ยังออกไปเจอนู่นไปนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มว่าจะมีการประกาศแบบล็อกล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเขาบอกว่าเตรียมแล้วซึ่งวันนี้ในแพทย์ธีระเขาระบุว่าสถานการณ์โควิดของไทยในตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยของเราเนี่ย
ถือว่าสูงเป็นอันดับเก้าของโลกแล้วอะพี่หนุ่ม อันดับเก้าของโลกเพราะว่าอะไรมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย
สะสมพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วล่าสุดเนี่ยเราอยู่ที่อันดับที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะแล้วก็คาดว่าอีกสองวันเนี่ย
มีผู้ป่วยรุนแรงแล้วก็วิกฤตมาเป็นอันดับที่ แปด มีคนเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิดทั้งหมดในประเทศไทยของเรานะวันนี้ สี่พัน คน นะฮะ
จำนวนเสียชีวิตต่อวันเนี่ยตอนนี้เอางี้ยอดของผู้เสียชีวิตต่อวันของเราในตอนนี้เป็นอันดับที่สิบสามของโลก
หากดูข้อมูลการติดเชื้อรายวันเนี่ยจะพบสัดส่วนเลยว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่เนี่ยอยู่ในต่างจังหวัด
ในกรุงเทพปริมณฑลของเราเนี่ยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผู้ที่ติดเชื้อใหม่หมื่นกว่าคนหมื่นกว่าคนเนี่ย
ตัวเลขเนี่ยมันมีความสำคัญว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่เนี่ยสังเกตว่าหลังจากนี้คุณดูจากตัวกราฟแล้วเนี่ย
มันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้คือระบบสาธารณสุขในต่างจังหวัดเนี่ย
ก็จะต้องรับมือเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นโครงการของรัฐบาลหลายๆอันเนี่ย
อย่างเช่นรู้สึกจะเป็นกระทรวงคมนาคม วันนี้คุณศักดิ์สยามก็พูดเลยว่าเอารถไฟอะ
รถไฟที่อยู่เฉย ขับรถกลับไปส่งผู้ป่วยให้ถึงบ้านซึ่งก็ดีนะ
คือเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่มดดำบอกไปว่ามีการประกาศล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือนเนี่ยยังไม่ใช่นะ

คือเดี๋ยวจะสับสนนะครับคือยังไม่มีนะยังไม่มีนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้จากประเมินแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องขอความร่วมมือทุกคนนั่นแหละว่าอาจจะต้องอาจเป็นแนวทางอย่างที่คุณหนุ่มพูดแล้วกันว่าเป็นแนวทางว่าจะต้องอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือน
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามข่าวให้ดีถ้าสมมติเราดูตอนนี้ไล่ดูข่าวกันเลยนะใน Twitter เนี่ยยิ่งเห็นเยอะ
ข้างทางตามร้านค้าตลาดสดกลายเป็นมีคน เสียเสียชีวิตกันเยอะมากแคมป์คนงานคนเริ่มเสียชีวิตกันแล้วก็ต้องติดตามให้ดี นะอ้าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราได้เล่าข่าวคุณเอ๋ปรินาไกรคุปไปแล้วคุณเอ๋เขาบอกมดดำอย่าร้อนตัว นะไม่ได้ร้อนตัวเอ๋คือว่า เอาจค่ะ ริงๆวันนั้นคือพูดว่าเฮ้ย ดาราที่ไปปาร์ตี้อะมันก็ส่วนน้อยซึ่งนางก็
นะนางก็พูดกลับมาแล้วว่าดาราที่ไปปาร์ตี้นางหมายถึงใคร เขาบอกอ้าวนางหมายถึงใครนางหมายถึงน้ำหวานนางก็พูดอย่างนี้เลยถูกต้องแบบดาราไปร้าน
หมายถึงใครนางบอกไปเลยว่าอะหมายถึงแต้ว
คนที่สองต่อมาริยา คนที่สามมีนพีชยา แล้วก็คนคนที่สี่น่าจะเป็นคุณซีศิวัตร มาริยา อ๋อเหรอ ของพี่นานา อ๋อเอาอีกแล้ว
เหรอ วันนี้คือเสี้ยคนในวงการอย่างเดียว อ๋อ หมดเลยแม่ ของพี่นานาตอนนี้เขาอยู่อเมริกาค่ะลูก นี่คุณสี่สิบวัตล่าสุดนี่ ฟอร์มเลย นี่อ๋อปรินา

คิดดีพูดดีน่ารักดีดารานี่ไงฮะ
นางก็แบบอ๋อวันนี้นางก็ไปเสี้ยหลายคนอยู่ถูกต้องไหมล่ะ
หมดเลยแม่ แต่แน่นอนคู่ปรับจริงๆวันนั้นที่คุณณวัฒน์เขาไลฟ์แหมคุณณวัฒน์เขาไลฟ์ถึงอกถึงใจจริงๆป้า
เธอมาสมเพศฉันเหรอมาสมเพศฉันทำไมตอนนั้นโอ้โหนวัดนี่ไลฟ์แบบชุดใหญ่เลย ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณนวัดเนี่ยก็ฟาดกลับด้วยหลักฐานเอกสารผ่าน เฟซบุ๊ก
ระบุว่ากราบเรียนท่านปารีนาไกรครุบ

เอกสารนะฮะแนบหนึ่งรูปท่าน

ภาพว่าผมหมายถึงบุคคลใด
ก็มีรูปคุณปรินาทำท่านี้ด้วยนี่ เขาลงใน เฟซบุ๊ค เขาใช่ไหม นะครับ ตามที่ท่านได้ให้ ใช่ค่ะ
ภาษณ์สื่อมวลชนถึงตัวผมว่าเป็นคนน่าสมเพช คือวันนั้นคุณปารีณาบอกน่าสมเพชอะนะครับ ฟังแล้วดูด้อยค่าอีกมากมาย
จึงอยากเรียนข้อมูลที่ถูกต้องตามใบรับรองแพทย์ ให้กับสสปารีนา
ด้วยความเคารพท่านสอสออย่างสูงนี่นะฮะในขณะนั้นในหนังสือก็จะมี
เห็นไหมครับหนึ่งรูปท่านเพื่อเป็นการยืนยันตัวเขาบอกว่าเนี่ยตามที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ว่าคุณนวัดเนี่ยเป็นคนน่าสมเพชในใบนั้นก็คือเป็นใบที่คุณนวัดเนี่ยออกมาบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเกือบเกือบไม่รอดถูกต้องไหมแองจี้ เกือบไม่รอดเพราะว่านี่ดูนะฮะ

ตับอักเสบชั่วคราวนะฮะจากบาดแผลของ ยารักษาไวรัสโควิด วิตามินดีในเลือดต่ำนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนี่คืออาการที่คุณหมอเขาลิสต์มาตอนที่คุณนวัดอิสระไกรศรีเนี่ย

ขนาดเดียวกันต้องให้ก็มีนักข่าวออกมา
ให้สัมภาษณ์อักษรย่อพร้อมระบุว่าความแตก
น้ำมิสแกรนแฉนวัดติดเชื้อจากสตูดิโอดัง

ความแตกน้ำมิสแกรนอะไรเนี่ยแฉ นะฮะ

หลังโดนตลกต่อเต่า ต่อเต่า
ชวนให้ไปออก รายการ จะหานางสิคุณอ่าน
เราตลกต่อเต่าชวนให้ออกรายการ

อักษรย่อของศิลปินตลกก็คือมีต่อเต่าก็ไปโยงถึงตุ๊กกี้ชิงร้อย เท่านั้น
พอเต๋ายังแฉต่ออีกว่าคาดว่าจะติดกันเกือบสี่สิบคน
แค่ทางสตูดิโอชื่อดังปิดข่าวนะฮะ นี่ คุณเต๋าทีวีภูเขาได้ออกมา
พูดอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะแต่หมายความว่า ตลกต่อเต่าเนี่ยไม่ได้
ติดถูกไหมคุณแม่ ไม่รู้ว่าเขาเขาเขียนมาอย่างนี้เราก็ไม่รู้อะ
ก็อ่านเนี่ย เนี่ย ถ้าจะบอกว่าติดเชื้อจากสตูดิโอดัง
และเกือบสี่สิบคนก็ต้องติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าสิ
เพราะนวัดติดสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้านะฮะนี่คุณเต๋าก็ไปตอบอีก
ว่าใครพูดว่าติดก็โดนเอาออกอันนี้คุณตอบเขาบอกอย่างนี้
ก็มีคนไปคอมเมนต์อีกเกือบไม่มีอะไรจะเล่นอยู่แล้วเชียวขอบคุณ
คุณนวัดหรือยังที่ทำให้มีข่าวมาปั่นต่อให้มีความสุขกับอักษรย่อนะ
หากินง่ายดีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นถ้าย่อจนครบสี่สิบสี่ตัวอักษร
ก็ย้อนกลับมาที่กไก่อีกรอบก็ได้นะ
เริ่มจากหมวดกไก่ห้าห้าห้าคุณตาบอกว่า
ช่องที่ลุงดูก็ติดโควิดนะลุง

คุณเต๋าเขาจะมีการตอบโต้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
เพราะมีคนก็เข้ามาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ถูกไหม
ก็ตุ๊กกี้ไม่เห็นมีใครติดเลยตุ๊กกี้ก็ไม่ติด

คือโดยส่วนตัวผมผมก็รู้มาได้ยินมาว่ามันไม่ใช่
คือผมรู้มาได้ยินมาว่ามันไม่ใช่

สี่สิบกว่าคนมันก็ต้องเป็นข่าวดังแล้วนะถูกป่ะ
หมายถึงแหมเอาจริงตอนนี้เขาตรวจทุกที่ทุกที่ใครจะอยากให้แบบว่า
ทุกคนอยากจะทำงานถูกต้องป่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าใครเป็นผู้ติดตามกี่คน

อย่างไทยรัฐเนี่ยเอารถเอารถเข้าไม่ได้เลยเหมือนกันเลยอะ

ต้องมีประตูเดียวผ่านไหมไม่งั้นถ้าเปิดหลายประตู

คนเหมือนกันว่าไม่น่าใช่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

ที่ว่าในกรณีที่สตูดิโอดังนี่คือสี่สิบคนใช่ไหม?
ใช่ ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะผมเองก็
คือพอได้รับทราบข่าวผมก็ผมก็เช็คข่าวนะ
แล้วก็สืบก็อย่างนี้คือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็ไม่น่าจะปิดได้เนาะสี่สิบคน ถามว่าบริษัทเขามีคนติดไหมเขาก็มีคนติดนั่นแหละทุกที่มีคนติดหมดทุกที่คุณไม่ต้องไปบอกที่ไหนที่ไหนทุกคนมีที่ติดหมดแต่คนนี้คำว่าหนึ่งถ้าสมมติเป็นพนักงานออฟฟิศติดตอนเนี้ย
ทุกบริษัทอย่างช่องแกรมมี่ช่องวันตอนนี้เขาก็มีคนติด

เพราะเราก็ไม่สามารถให้คนเดินทางแบบว่ารถไฟฟ้าทุกอย่าง
เราห้ามไม่ได้แต่วันนี้ใครติดปุ๊บก็แยกรักษา
แต่ติดเป็นคลัสเตอร์สี่สิบคนมันจะต้องมีข่าวแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ

แล้วถ้าสมมุติดาราติดคนหนึ่งมีใครไม่รู้บ้างอะ

ถูกป่ะถ้าสมมุติตุ๊กกี้ติดจริงอะ

ไม่แต่ในนั้นเขาไม่ได้เอ่ยว่าตุ๊กกี้ติดแต่เขาเอ่ยว่า
ตุ๊กกี้ชวนมา ตุ๊กกี้ชวน
ต่อเต่าตลกต่อเต่าเป็นคนชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ถามจริงตุ๊กกี้มันจะชวนไปได้ยังไง
มันไม่ได้เป็นผู้จัดนะมันเป็นพิธีกร

เพราะว่าเอาพูดตรงนะอย่างพี่นวัดแกไปแกก็ไปขายของ

คืออันนี้พูดเป็นกลางจริงนะคือพูดเป็นกลางจริงอะ
คือตุ๊กกี้เนี่ยจะชวนพี่นวัดไปขายของที่นั่นเหรอ
มันก็ไม่ใช่เพราะตุ๊กกี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
ง่ายขนาดนั้นหรอกเอาตรงถ้าสมมุติจริงอย่างที่พี่หนุ่มพูด

เป็นฉันกับพี่หนุ่มยังพอเป็นไปได้เอามาขายของในรายการนะพี่

แต่อย่างตุ๊กกี้มันไม่ได้เป็นเจ้าของรายการนะ
อืม อะนะก็ผมว่าอันนี้

คือถ้าถ้าเขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องรอดูหลักฐาน
อย่างที่ผมเคยพูดไปทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หลักฐาน
ก็ต้องเอาหลักฐานมาว่ากันว่ามันจริงหรือเปล่า
ว่าไปพูดแบบนั้นคือบางทีเรื่องพวกนี้พูดลอยไม่ได้นะ
เพราะมันมีเรื่องของความเสียหายของหนึ่ง
บริษัทเขาองค์กรเขาถูกป่ะ
มีผลเสียหายไปถึงอีกหลายคนเลย จริง

เฮ้ยที่นั่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงองค์กรเขาจริงองค์กรเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์

ถ้าสมมุติเอาจริงสมมุติอะไรอย่างนี้
คือแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองก็โดนฟ้องบ่อยอยู่แล้ว
อย่างนี้แล้วคุณเดี๋ยวคุณปรินาจะออกมาฟาดอีกไหมเนี่ย

แบบไม่ไม่ได้ว่าต้องแบบไปข้างใดข้างหนึ่งอะ
เราก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พักเบรกกันสักแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะลอตเตอรี่โอละเวงช่วงหน้าเป็นยังไงมา
เล่าให้ฟังค่ะ

เรื่องอะไรนักหนาวันนี้
ใจเลยไม่ก็ให้เขาฉายอันนั้นก่อน

มันจะมีตัวละครทั้งหมดสี่คน

คนที่สามเนี่ยชื่อว่าหญิง

เรื่องของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคือคนแรกเลยเนี่ยนะฮะ
ก็คือขนมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ล้านนาลอตเตอรี่เห็นไหม

เขาเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาฉบับหนึ่งเพื่อเอาไว้ขาย
จริงก็ซื้อมาเยอะอะแต่มีฉบับหนึ่งในนั้นเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีเนี้ยไอ้รางวัลที่หนึ่งอันนั้นมันใบเดียวหกล้านบาท
เขาก็เอามาให้เพื่อนของเขาเนี่ยขายเพื่อนเขาก็คือ
วิปครีมก็คือคนที่สองในพรรควิไลเห็นไหม เออเออ
อ่าไม่พักวิรัยคนที่สองเนี่ยขายให้นะฮะ
ฮักวิไลเนี่ยหรือวิปครีมก็เอาลงใน เฟซบุ๊ก ขาย อืม
เสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีผู้หญิงชื่อว่าชิดชนกคนนั้นนะฮะเห็นไหม
คนที่สามเนี่ยชิดชนกหรือชื่อเล่นว่าหญิง หญิงเนี่ยก็ติดต่อขอซื้อนะฮะ
ลอตเตอรี่ฉบับนี้ไปทั้งหมดเนี่ยรู้สึกยี่สิบเก้าใบ
รวมเป็นเงินประมาณ สองพัน กว่าบาทอ่า
ปรากฏว่าพอตกลงซื้อกันเรียบร้อยแต่ไม่จ่ายตังค์เขา
พอไม่จ่ายตังค์เขาชิดชนกเนี่ยก็เอาไปขายลอตเตอรี่ต่อ
ปรากฏว่าคนสุดท้ายก็คือสิริรักษ์หรือว่าลักษณ์เนี่ย

แล้วปรากฏว่าเขาจ่ายตังค์ให้ชิดชนกไปเรียบร้อยหมดแล้ว

กลายเป็นว่าลอตเตอรี่มันออกรางวัลที่หนึ่งมาปุ๊บ

ฉันถูกรางวัล ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง

บอกว่าพักวิรัยหรือชิดเค้กหรือว่าชื่ออะไรมั้ย

เป็นขนมไง
หนุ่มน่าจะหิวนะมีวิปครีมมีชีสเค้กอะไรมาหมด

ปรากฏพักวิรัยเขาบอกเลยบอกว่าไม่ได้หรอก

แต่เขาเลยบอกว่าขอเวลาหนูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะจ่ายให้
เขาบอกโอเคงั้นจ่ายมาไม่เกินห้าโมงเย็น
บอกชิสนกให้จ่ายมาไม่เกินปรากฏห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยนะฮะ

ชนกก็บอกพักวิไลบอกว่าเนี่ยลูกค้าหนูถูกนะพัก
บอกยินดีด้วยนะยินดีด้วย

พอมาเช็คอีกทีอ้าวที่ชนกบอกจะโอนมาให้ห้าโมงเย็น

เขาก็เลยเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยกลับคืนไปที่
ฉะนั้นชะนันชิตาเจ้าของซ้ายสุดเห็นไหม ค่ะ น้องขนม

ขนมก็เลยจะเอาก็ถือว่าจบแล้วอะไม่มีอะไรแล้ว
ขนมก็เลยเอาลอตเตอรี่อันนี้ไปขึ้นเงิน

สุดท้ายคือรักเนี่ยเขาบอกเขาจ่ายเงินซื้อไปแล้ว

แล้วก็เลยให้พ่อเขาเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยไปลง
ประจำวันแล้วก็ทำเรื่องอายัดมาที่กองสลาก หกล้านคราวนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นเปิดขึ้น หกล้านบาท
เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย แล้วสรุปมันจะไป จบ ยังไงอะ พี่ นั่นน่ะสิ สรุปเป็นยังไงต่อไปอะ บอกไม่ได้ บอกไม่ ได้บอกไม่ได้
ก็คือขนมเขายืนยันว่า มันเป็นไปตามกฎของเขาก็คุณซื้อเขาฉันขายแต่คุณไม่ยอมโอนตังมาให้ อะน้อง
ไม่โอนตังมาให้แล้วลอตเตอรี่มันอยู่กับฉันก็ต้องก็ต้องเป็นของฉัน ส่วนลักษณ์เขาก็ยืนยันว่าเขาจ่ายตังค์ให้หญิงไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลอตเต
ให้ชิดชนกกับคนที่ เออเขาจ่ายให้หญิงไปแล้วแต่หญิงเนี่ยกลับไม่เอาไปจ่ายให้กับ วิปครีมคนที่สอง ครีม
ใช่ถ้าสมมุติเอาจริงคนที่อยู่ในมือมือใครก็ต้องได้เงินหรือเปล่าวะ
เนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ วันนี้ผมได้จับมาแล้วนะ ใบนี้ ใบนี้เลย เห็นไหมว่าเขียนว่าอายัดด้วยเห็นไหม ใบ นี้ใช่ไหม ใบ ที่ถูกเหรอฮะ
อายัดได้ไงต้องต้องไปสืบกัน ผมบอกผมขอซื้อต่อได้ไหม ล้านหนึ่ง อุ้ย
เขาไม่ให้ เขาไม่ยอม เขาไม่ เขาไม่ยอม
ก็ขนาดผมบอกว่าผมจะไปกู้เงินมาซื้อนะล้านหนึ่งเอาไหม

โอ้โหพี่หนุ่มต้องกู้เงิน ตายแล้ว ผมพูดจริงๆ
แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลานะถ้าเกิดว่าอันนี้ถูกอายัดแล้วไม่ได้นะ
แล้วปรากฏว่าลักได้ไปนะเขาก็ได้เงินไปเลยล้านหนึ่งนะ
ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ผมก็ได้นะ
ก็ได้หกล้านเออก็เสียไปล้านหนึ่งก็ได้ห้าล้านกำไรห้าล้าน
แต่ผมไม่ยอมหรอกผมก็จะบอกผมก็จะบอกรักบอกรักแล้วแบ่งคนละครึ่งนะ
พี่นี่
สมมุติถ้าคุณแม่เป็นคนต้นแล้วมีคนมาขอแบ่งคุณแม่ยอมไหมล่ะ

ก็ไม่รู้ถ้าสมมุติเอาฉันเป็นคนที่ชอบให้จบไง
เคลียร์ไปเลยใช่ไหมแบ่งไปเลย ดีกว่า
ไม่ได้อะไรเลยฉันเป็นคนที่ชอบเคลียร์ให้จบไง

จริง ถูกปะล่ะ

แล้วไม่ได้จ่ายเงินแต่ปรากฏว่าคนไป กรณีพี่หนุ่มซื้อลอตเตอรี่
ซื้อแล้วเนี่ยพี่หนุ่มจะต้องเอาต้นคั่วมาเก็บไว้ที่ตัวเองไหมหรือว่าอยู่ที่ใครก็แล้วแต่
ว่ากันไป แบบไหน ไม่สมมติถ้าเป็นหนูเป็นคนซื้อแบบเนี่ยซื้อออนไลน์หรือซื้อฝากใครหรือหรืออะไร ต้นขั้ว ถ้าพี่เป็นคนขายเหรอ
ก็แล้วแต่ แองจี้เขาแองจี้เขากำลังหมายถึงว่าตัวลอตเตอรี่ที่เป็นกระดาษเลยเนี่ยถ้าสมมติเป็นพี่ซื้อสมมติว่าพี่ฝากหนูซื้ออย่างเงี้ย

ถ้าเป็นพี่พี่จะต้องพยายามเอากระดาษอันนั้นไปไว้ที่ตัวไหม
ต้องอย่างไงเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ

หนุ่มเป็นคนละเอียด ซื้อของก็ต้องได้ของ
คืออันนี้มันถึงต้องระวังนิดนึงเหมือนกันว่า

พอเวลามันออกมาแล้วถูกรางวัลถูกไหม
คือเราจะไปมั่นใจได้ยังไงอะ ใช่
ต่อให้คุณแบบว่าโอนเงิน โอนเงินแล้วแต่รู้สึก ผมได้ยินข่าวมันจะมีเครือข่ายอันหนึ่ง

ใช่แต่เขารับประกันว่าเขามีต้นคั่วจริงไม่โกง
ถ้าเกิดโกงอะมันเขาจะจ่ายเพิ่มให้อีกสองสามเท่า

แต่นั่นแหละสุดท้ายมันสุดท้ายมันเยอะไงคุณแม่มีคนฝากซื้ออย่างนี้
คนที่รู้จักเนี่ยก็ฝากซื้อปรากฏว่าวันนั้นถูกรางวัล

คนก็จะไปซื้อทางออนไลน์อันนี้ก็ไม่ผิดหรอก

คุณจะมั่นใจได้ไงว่าคุณซื้อมาปุ๊บแล้วมันจะไม่อยู่กับเรา
สมมุติแม่ต้นคั่วถ้าเกิดเราเขียนชื่อไปของใคร
อ้าวแล้ววันนี้มันอยู่ในมือผมแล้วมันไม่ใช่ของผม

ตายแล้วอย่างนั้นก็โอละเวงจริง เพราะมันกลับไปที่คนแรกเหมือนเดิม กลับไปที่คนแรก
เอางี้พี่อธิบายง่ายพี่เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้มา
คนอะสี่คน คนนี้นะพี่ซื้อฉบับนี้มาถูกป่ะเสร็จปุ๊บพี่

ค้าถ้าพี่เป็นพ่อค้าอะมดดำเป็นแม่ค้า อะ มดดำเอาไปขาย พี่ฝาก ขาย
มดดำก็เอาอันนี้ไปลง ในเฟซบุ๊กรถเมย์เห็นเลขเนี้ยรถเมย์
ก็ซื้อ แต่ยังไม่จ่าย แต่ยังไม่จ่ายเงินด้วยนะ

ซื้อเลขนี้ ซื้อยี่สิบกว่าใบหรือไงนี่แหละ แต่เอาไปขายต่อแองจี้ แองจี้เลือกเลขมา อ่าหนูจ่ายตังค์ฮะ
จ่ายมาที่นี่แต่นี่ยังเก็บตังค์อยู่นะยังไม่ได้โอนให้คนแรก

ถ้าสมมุติเอาเอาจัญญบันอะจัญญบันแองจี้ต้องได้เงิน เสร็จแล้ว

ดดำก็บอกว่าเอาโอนเงินมา

ปรากฏว่าก่อนห้าโมงเย็นหวยมันออกแล้ว

เนี่ยลูกค้าหนูถูกลอตเตอรี่นะมีไลน์เลยคุยกันเลยนะ

ถูกลอตเตอรี่นะปึ๊บปรากฏว่า

แต่พอไปดูในไลน์ในเงินที่โอนมาปรากฏว่า

มดดำก็เลยไม่เอาอันนี้ให้รถเมย์

แอง จี้ ซวย สุดท้ายหนู โอนเงินแล้ว
อันนั้น ซวยไป เออแต่อันนี้ ถ้าสมมติเอาจริงเออ โอนเงินไปนี่แล้ว ซวย แล้วทำ ยังไง อันนี้ไม่ได้

อันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเบอร์สามไม่ได้อยู่แล้ว
จริงรถเมย์ต้องรับผิดชอบแองจี้ ใช่

มันไม่ได้อยู่แล้ว แต่รู้ไหมว่าจริงๆ

แองจี้ต้องได้ ต้องได้เพราะซื้อแล้ว ใช่

แต่หมายถึงว่าตามกฎหมายลอตเตอรี่อยู่ในมือเธอ
เธอก็ต้องได้ แต่แต่แต่ขนมเขาไม่ให้ไง

ใครจะไปให้ว่าห้าหกล้านกับแบ่งกันคนละสี่คน
ถ้ามุติตอนจบแบ่งคนละสี่คนคนละล้านห้าก็ยังโอเค

คนที่สามต้องไม่ได้ คนที่สาม จะให้จบทุกอย่างก็คนละล้านห้าจบ
ไม่มันต้องแบ่งสองคน ใช่คนที่สามต้องไม่ได้
ควรจะต้องแบ่งคนที่หนึ่งกับ กับคนที่สี่ใช่ คนละสามล้านใช่ไหม

เขาไปรับเงินเข้ามาแล้วไม่จ่ายเงิน แต่คนที่สามเนี่ยอยู่มาเลเซียนะ อะก็ตัดทิ้งไปเลยคนที่สามอะ ก็ไปรับผิดชอบ
อันนี้ที่ตามหาตัวยากอยู่คุณแม่เอาตรงกฎหมายมารองรับมันสามารถให้ขายทอดต่อสี่คนนี้ได้เหรอพี่หนุ่ม อันนี้เราตีปากแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปบอก
เฮ้ยคนที่หนึ่งเดี๋ยวรถเมย์แองจี้ไม่ได้ซื้อกันนะคะ หวยออนไลน์ตอนนี้ไม่ยังไม่ถูกกฎหมายนะหวยออนไลน์เนาะ
ก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่ถูกอยู่แล้วมั้ง
ดูงูเขียวหน่อยพี่แม่ดูงูเขียวหน่อย ไม่ต้องเสียใจแม่ลุ้นงวดหน้าดีกว่าให้แม่อ่านนี่แหละ
เขาได้โพสต์ภาพระบุว่ากล้วยด่างหรือจะสู้งูทอง

ซึ่งในภาพก็จะเห็นเป็นงูเขียวเนี่ยสีทองก็เหมือนกับปลาไหลทองอะ

ตัวใหญ่เท่านิ้วมือยาวหกสิบเซนนะ
อย่าใช้เขาตัวใหญ่ตัวนี้ใช้เขาตัวเล็กเท่านิ้วมือดีกว่า
ตัวใหญ่เท่านิ้วมือฟังแล้วรู้สึกถ้าตัวใหญ่เท่าแขนอย่างเงี้ยเออ โถหนุ่ม

เกิดมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เป็นครั้งแรกเหมือนกันเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากธรรมชาตินั่นแหละ
โดยงูตัวดังกล่าเนี่ยเลื้อยมาแล้วมันนอนนิ่งไม่ค่อยขยับไปไหน
ซึ่งตนก็ไม่ได้ให้อาหารกินแต่อย่างใด
เพราะคิดว่างูเนี่ยจะหาจิ้งจกหาแมลงกิน
ที่เป็นอาหารงูงูก็จะกินจิ้งจกแมลงไง
แต่ก็ยังไม่คิดว่างูตัวนี้จะมาให้โชคให้ลาบ
เอาไปแล้วกันนะสามสี่หกว่ะ
นี่พี่เบิร์ดธงชัยเขานั่งดูอยู่นะ
เขาพี่นุ้น้อยส่งมาบอกว่ามดดำนมขาวมาก
มองลึกเข้าไปถึงข้างในนี่
แหวกดูดิ ไม่มันเป็นเสื้อยืดคอวีจริงๆมันถึงเขาใส่กันอย่างนี้นู่

จริง คอคอฉันมัน ไหนเปิดคุณเปิดดูดิ ไม่

เป็นวีมันลึกขนาดนั้นวะวีอะไรวะเนี่ย
อันนี้มันวีอะไรเนี่ยวีเชฟลึกมาก

แต่นี่มันวีไปวีมันวีแค่นี้

มันจะบ้าเหรอ?
ถ้านุ่มไม่พูดพี่เบิร์ตก็จะไม่ดู
ถ้าหนุ่มไม่พูดพี่นกน้อยก็จะไม่ส่ง
พี่เบิร์ตเขาดูอยู่แล้วรายการนี้เขาดูอยู่ตลอด เออ

ก็ดูอยู่ พี่หนุ่มกับพี่มดดำนะเขาแฟนคลับ

อาทิตย์ที่ผ่านมาออกศึกเยอะ

โอ้โหเรียกว่าคนไทยได้ยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจค่ะ
เพื่อเป็นการขอบคุณที่สนับสนุนตัวเองมาโดยตลอดนี่นะคะภาพนี้เลย
ก็เรียกว่ากลายเป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจค่ะก็มีคนแชร์ต่อกันไปเป็นจำนวนมากเลยด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีการโพสต์คลิปบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ระหว่างที่มีการเชียร์น้องเทนนิสโอ้โหต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความเครียด
หลังจากโดนคู่ต่อสู้เนี่ยทำคะแนนขึ้นนำกระทั่งเจ็ดวินาทีสุดท้ายในยกที่สามค่ะ
ดูนั้นในบ้านลุ้นลุ้นน้องเทนนิสยังมีการหลอกว่าจะต่อยก่อนจะถีบนะ
เทควันโดสเปนค่ะคะแนนก็พลิกกลับมานำอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด สิบ ด้วยกันนะคะ
ทันทีที่หมดเวลาทุกคนในบ้านเฮเดี๋ยวรอดู ลุ้นนิ่ง
เลยนิ่ง ไม่ใช่แม่เขาเป็นนี่ไวรัลคนเยอะมาก ดูคนไทยเหรอเด็ก
น้อย

วันนั้นนั่งดูอยู่หูแบบเจ็ดวินาทีสุดท้ายอะ

ลุ้นเงียบหมดเครียดนิ่งนิ่ง

อันสุดท้ายนี่แบบว่าลุ้นจริงๆอู้เห็นไหม เฮ เฮ จิ๋

แม้กระทั่งน้องเด็กน้อยข้างหน้าก็ดีใจไปด้วย
จนคุณปู่เข้ามาอุ้มแล้วก็ร้องเฮกันค่ะ

เชื่อว่าบรรยากาศบ้านอื่นก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ยิ้มดีใจแล้วก็เฮกันทั้งบ้านเลยนะคะเห็นไหม อืมนะ อืม
ก็เห็นมีข่าวอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่โควิดอะ
แต่น้องก็ได้อัดฉีดเยอะอยู่นะแม่

พ่ออะไรอย่างนี้น่ารักดี
แต่ก็มีลุ้นอีกหลายรายการอยู่นะมีแบตมินตันอีกพรุ่งนี้

หล่อมากคุณต้องไปดูนักแบตกันตะพล

ไม่สนใจกีฬาไปสนใจนักกีฬาแทน

แน่นอนวันนี้หลายคนก็ยัง

ลูกสาวของพี่ตู่นันทิดาเนี่ยนะฮะ

แฟนของน้องเพลงก็คือคุณน้องเป๊กนะฮะเสรดีลูกชาย
ของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ความรัก
แบบสุขงอมมากเลยเพราะทั้งสองบ้านเนี่ยไปมา
หาสู่กันเยอะพอสมควรแล้วก็หวานลงไอจงไอจีก็เขาโตกัน
มากแล้วเนาะล่าสุดเนี่ยมันก็มีประเด็นประเด็นที่มีชาว
ไลน์หนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่คะช่วยไปบอกพ่อแฟนพี่
หน่อยเลิกซื้อเลิกซื้อซิโนแวคสักทีนึงเถอะคนที่บ้านเนี่ย
ไม่ช่วยกันเตือนหรอคะหาวัคซีนดีๆมาฉีดให้ประชา
ชนเถอะไม่สงสารประชาชนบ้างเหรออ่านเม้นต์ประชาชนบ้าง
ไม่ใช่อยากพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยแต่เขาก็พูดถูกนะ
คะว่าจะไม่มีคนจากไปในบ้านอีกต่อไปเพราะตอนนี้คน
เข้าไปนอนกลางถนนกันหมดแล้วนะครับล่าสุดน้องเพลง
ทนไม่ไหวฮะน้องเพลงเนี่ยโผล่คอมเมนต์กลับทันที
ขอความร่วมมือกรุณาเคารพพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ด้วย
นะคะโพสต์นี้เพลงมีความตั้งใจจะประชาสัมพันธ์ข้อ
มูลข่าวสารการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มก็คือเขาน้องเพลง
เป็นผู้ช่วยของพี่ตู่นันทิดาใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกจะเป็น
ที่สมุทรประการเนี่ยทางอบจเขาจะเหมา เหมาชิโนฟาร์ม
ไปฉีดให้กับประชาชนน้องเพลงก็เลยลงเกี่ยวกับประชา
ว่าตอนนี้ประชาชนใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนวันนี้
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมีวัคซีนมาให้ฉีด
แต่ได้ฉีดชิโนฟาร์มด้วยให้ประชาชนสมุทรประการได้ทราบ
เนี่ยขอให้คุณเลือกใช้วิธีใช้โซเชียลมีเดียพร้อมให้
เกียรติพื้นที่บุคคลนั้นๆด้วยนะคะขอบคุณสำหรับความ
เข้าใจค่ะนี่ ไปที่อีกคู่นึงนะคะน้องจียอนซอ
จียอนกับฮันเดอร์สตาร์ค่ะล่าสุดทั้งคู่ก็ไปรับวัคซีน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปสหรัฐอเมริกาถูกต้องค่ะโดย
จียอนเขาก็มีการเขียนข้อความรีวิวนะคะบอกว่าได้ฉีด
วัคซีนโดสแรกแล้วค่ะแต่เศร้าใจมากกว่า ว่าทำไมการ
ฉีดวัคซีนที่นี่มันถึงง่ายขนาดนี้ตอนแรกหนูว่าจะรอ
ฉีดที่ไทยเหมือนกันค่ะวงเล็บด้วยหนูเป็นคนต่าง
ชาติการจองในระบบมันยังไม่มีและค่อนข้างยากกว่าคน
ไทยอีกแต่เห็นมีจองวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตอน
เดือนตุลาคมก็ไม่ได้จองและไม่รู้ว่าถ้าจ่ายจองชำระจะ
ได้ฉีดตามเวลาที่แจ้งจริงไหมด้วยอาชีพของหนูหนู
ต้องเจอคนเยอะเวลาไปทำงานแล้วก็ไม่อยากให้รับเชื้อ
หรือแพร่เชื้อให้ใครกลัวทุกครั้งเวลาออกไปทำงานถึง
แม้ใส่แมสทำงานก็ตาม ก็เลยปรึกษากับพี่ฮั่นว่า
ควรไปฉีดที่อเมริกากันไหมซึ่งถ้าที่ไทยมีให้ฉีด
เร็วกว่านี้คงไม่บินมาหรอกอย่างน้อยมันไม่ต้องเสี่ยง
เงินเยอะขนาดนี้เพราะการมาที่นี่ก็ต้องใช้เงินส่วน
ตัวกันทั้งหมดซื้อตัวเครื่องบินค่าโรงแรมค่าอาหารและ
ค่าใช้จ่ายต่างที่ต้องใช้จนกว่าจะฉีดครบโดสใคร
จะอยากใช้เงินเยอะเยอะล่ะส่วนอาการหลังจากฉีดคือไม่มี
อะไรเลยเป็นห่วงทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าเอา
วัคซีนกลับมาได้อยากเอาไปแจกทุกคนเลยค่ะอันนี้น้อง
จียอนบอกไว้แบบนี้ค่ะ ก็ของไทยของเราวันนี้ก็ยังเอ่อ
เกี่ยวกับเรารู้สึกจะมี วัคซีนมันจะไตรมาสที่สี่เนาะ
กว่าเราได้ฉีดกันเนอะคุณหนุ่มเนาะ ก็ก็น่าจะประมาณ
อย่างนั้นแต่ว่า เห็นบอกตุลาจะมีโมเดอร์นาเข้ามาใช่ไหม
ไฟเซอร์เข้ามาถึงแล้วสิ้นเดือนนี้แต่สำหรับบุคลากร
ทางการแพทย์สำหรับคนที่จำเป็นจริงก่อน ก็หนึ่งจุดห้า
ล้านโดสใช่ไหมคะ ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าเวลาฉีดโมเดอร์นา
ฉีดต่อด้วยไม่ใช่ต่อ ซิโนแวค ซิโนแวคก่อนแล้วต่อด้วยพวกเนี้ยภูมิ
ขึ้นสูงจริงเลยนะ สมมุติเรา เขาว่าอย่างนั้น
ฉีดซิโนแวคมาแล้วเนี่ยเรามาต่อด้วยไฟเซอร์โมเดอร์น่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าภูมิ
ขึ้นเป็นพันพันเลยอะ อันนี้ที่เขาแบบว่ามีคนผล
การวิจัยกันออกมาหรือเขาบอกว่าฉันถามว่าอ้าวอย่างคน
ที่ฉีดแอสต้าอย่างฉันฉีดแอสต้าคนที่ฉีดแอสต้ามา
แล้วสองเข็มค่ะเขาบอกว่าเข็มที่สามเนี่ยมันก็ควรเป็น
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วภูมิมันจะเสถียร จะเสถียรกว่าหรือถ้าสมมุติ
คนที่ฉีดเชื้อตายมาเนี่ยเชื้อตายมาแล้วสองเข็ม
เข็มที่สามก็ควรจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เดี๋ยวต้องลอง ซึ่งวันนี้
คุณหมอส่วนใหญ่เขาก็บอกเข็มที่สามคุณหมอเขาก็
เยอะขึ้นถ้าสมมุติเราเห็นภาพจากตามโรงพยาบาลเนี่ย

ก็มีบุคลากรทางการแพทย์ก็เริ่มไปฉีด

คนไข้เยอะ ห้าร้อยกว่าคนเหรอแม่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

คุณจะเอาช่างเข้ามา ทำ แอร์ทำอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ ได้เนาะ
คือไม่ได้ไปทำให้แบบเขาหมดอาชีพนะ
แต่ในช่วงนี้ งดก่อนได้ไหมระวังก่อนสักพักนึงเลย งดก่อน
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะไปเจอใครที่ไหนอะไรไงมา
แล้วพอเข้ามาติดเราปุ๊บเนี่ยแล้วเรามีคนแก่คนเฒ่าอะไรอยู่ในบ้านเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ล็อกตัวเองเอาไว้ก่อน
แล้วทุกวันนี้ผมบอกเลยนะคนที่รู้สึกตัวเองมั่นใจ
ไม่ เป็นไรดูดีแล้วเนี่ยคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ผมบอกเลยนั่นแหละ
แสดงว่าอย่างที่คุณหนุ่มบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดว่าห้าต่อหนึ่ง
ก็คือติดต่อเข้าไปแล้วก็แจ้งอาการบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จะมีแบบให้โหลดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอาการเริ่มเข้าสู่สีเหลือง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
มันไม่ได้เลย ไอ้พูดอย่างเงี้ยนะแบบว่าแบบโหก็ยังจะแบบไม่สนอะก็ยังจะแบบไม่กลัวยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ้าวโอเคพักก่อนนะบอกแล้วเดี๋ยวกลับมา ใช่ไม่ได้เลย
เอาเมื่อกี้นี้เราพูดไว้ว่าให้ไปดูภาพน้องกันเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนะคะน้องกันกันตะพล นี่ นักแบดของเรา ยี่สิบแปดนี้น้องจะมีลงแข่งนะคะก็เอา
ใจช่วยน้องด้วยหกโมงเย็นเวลาประเทศไทยนี่คนนี้แองจี้เขา love มาก แองจี้
กรี๊ดอยู่เนี่ย อืม อืมหน่อยแม่

นี่เห็นไหมคุณแม่เขาได้อยู่เห็นไหมเขาน่ารัก

พอตอนถอดเสื้อถอดแสงแม่หล่อมาก

มดนี่ทำไมเราอย่างนี้ นี่นี่นี่กล้ามเห็น

น้องโฮแกนน่ะฮองโฮแกน เธออีบ้าอีพีเออีผี ทำอะไรของนางอีบ้า ไม่พี่เอเขาก็รู้สึกว่า เขา
คอปเวอร์เพลงเลยนะเพราะว่าเพลงของละครแม่เบี้ยไง
พี่เอเขาก็ต้องเป็นน้องนาวสักนิดนึง

มีการกระโดดลงไปในน้ำด้วยอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู

ไหนไม่เห็นจะโดดน้ำเลย เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีจริงๆมีมีว่ายอยู่ในน้ำด้วย

ชุดงานนี้มันมัน ถึง นี่นี่นี่

แล้วชุดไอ้นาวไอ้นาวมาใส่ได้ทั้งตัวเอม
ไม่ได้ใส่ทั้งชุดนะหนุ่มเอาแค่มาปิดเอาไว้เสื้อไอ้นาวอะ
คุณอุ๋ยภาคภูมิเห็นถึงกระสะเทินเลยนะ
ปากสั่นมือสั่นหมดเลยนะอุ๋ยภาคภูมิเห็นเนี่ย
ละครที่คุณเอสุภาชัยผู้จัดน้องรถเมย์เล่นด้วย พรุ่งนี้วันนี้ตอนแรกแม่เบี้ยนะคะ
นะฮะ พี่เอสู้ พรุ่งนี้ตอนแรกค่ะ

อย่าไปพยายามอย่าออกไปไหน
ถ้าจำเป็นต้องออกไปหน้ากากอนามัยสองชั้นเลยก็ดี
เจลแอลกอฮอล์อย่าไปยืนใกล้อย่าไปพูดคุยกับใครนะฮะ
ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นแล้วก็ใส่เฟสชิลสักอันก็ดีนะ

อาทิตย์นี้ตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไป

ขอบคุณเสื้อผ้านะคะแม่ขอบคุณ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก สวัสดีฮะ ขอบคุณค่ะ ของโฮแกน ลิกโอเว่นเว้ย
ขอบคุณครับ